เกิดเหตุน่าตกใจและเป็นเหตุสลดกลางกรุงเลย
แถวตึกอยู่แถวปฐุมวันเนี่ยนะคะ
ผู้หญิงคนหนึ่งอายุยี่สิบสี่ปีค่ะเดินร้องไห้ขึ้นไปนะคะ
ไปอยู่ตรงจุดที่เป็นลานจอดรถชั้นสิบของอาคารแห่งนี้
หลังจากนั้นตัดสินใจค่ะปีนลานกั้นปีนจุดกั้น
แล้วก็กระโดดลงมาเลยเสียชีวิตคาที่นะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ตึกสูง ยี่สิบห้า ชั้นค่ะ ในซอยสยามสแควร์เจ็ด
บริเวณด้านหน้าตึกพบศพนางสาวอธิชาอายุ ยี่สิบสี่ ปี
นอนคว่ำหน้าแขนขาหักผิดรูปศีรษะแตก
เจ้าหน้าที่อาคารเอาเต็นต์สีขาวมาปกคลุมเอาไว้
แล้วก็มีอาสาตำรวจสนปทุมวันยี่สิบนาย
รอบพื้นที่กันไม่ให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปถ่ายภาพ
แล้วก็เข้าไปใกล้จุดเกิดเหตุสอบถามวินรถจักรยานยนต์
อยู่ใกล้ใกล้กับอาคารเล่าว่าก่อนเกิดเหตุนี้
เขาก็นั่งรอลูกค้าอยู่แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนอะไรตกลงมา
เสียงดังมากหันไปมองค่ะเห็นร่างของผู้หญิงนอนแน่นิ่ง
กองเลือดที่พื้นแล้วตำรวจก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะคะ
ดูว่าผู้หญิงคนนี้เดินมาจากไหนที่ไหนอย่างไร
พบว่าผู้เสียชีวิตคนนี้เดินเข้ามาภายในอาคาร
แล้วก็ขึ้นลิฟต์ต่อไปที่ชั้นสิบซึ่งเป็นลานจอดรถ
มีอาการคล้ายคนเสียใจก็คือร้องไห้ตลอดเวลา
หลังจากนั้นภาพที่เห็นคือถอดรองเท้า
ปีนกำแพงกั้นของอาคารลานจอดรถซึ่งมันสูงแค่หนึ่งเมตรเท่านั้นเองนะคะ
แล้วก็กระโดดลงไปทันทีคือไม่มีท่าทีฉุกคิดอะไรเลย

ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดต่อญาติให้มาสอบปากคำเพิ่มเติมก่อน
ดำเนินการต่อไปโดยเฉพาะต้องการอยากทราบสาเหตุค่ะ